รายละเอียดในคดีนะครับ เป็นรูปลักษณะของคลิปวิดีโอนะครับ
ซึ่งต้องขอเรียนก่อนอื่นว่า ในคลิปวิดีโอนั้นเป็นส่วนหนึ่ง
เป็นข้อมูลส่วนหนึ่งเป็นข้อได้จริงส่วนหนึ่งในคดีนะครับ
ซึ่งเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ต้องนำเสนอ
โดยเล็งเห็นถึงความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะให้พี่น้องประชาชนได้มีความเข้าใจ
ในลักษณะของคดีนะครับ และขอให้เชื่อมั่นนะครับ
ในคณะทำงานของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ขอให้เชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ไม่ได้เป็นการปิดคดีนะครับ
เป็นการสรุปสำนวนการสอบสวนเบื้องต้น
สำนวนจะต้องไปต่อนะครับ ในชั้นอัยการและชั้นศาลนะครับ
ฉะนั้นขอให้ ทุกคนเข้าใจ ในประเด็นของเรื่องคลิปวิดีโอนะครับ
ส่วนที่สามก็คือเป็นตอบข้อสักถาม กรณีที่มีเหตุข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ
ฉะนั้นลำดับแรกนะครับ ผมขออนุญาต ให้ พลตำรวจตรีไพศาลนะครับ
ผู้บังคับการจังหวัดนนทบุรีหนึ่งในคณะทำงานสืบสวนสอบสวน
ได้แถลงรายละเอียดของคดีพอสังเขปครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับ
ผมขออนุญาตกล่าวถึงความเป็นมาในคดีนี้ดังต่อไปนี้ครับ
คดีคุณแตงโมพัทรธิดาพัชรวีรพงศ์เสียชีวิต
เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที
เนื่องจากคุณแตงโมกับเพื่อนรวมหกคน
นัดหมายมาลงเรือสปีดโบสต์ที่อู่จอดเรือ
ในเขตตำบลบางศรีเมืองอำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี
เพื่อล่องแม่น้ำเจ้าพญาชมวิวและไปรับประทานอาหารค่ำ
ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเขตจังหวัดปฐุมธานี
หลังจากรับประทานอาหารเสร็จได้นั่งเรือชมวิว
และไปถ่ายรูปที่บริเวณสะพานพระรามแปด
ขณะที่เดินทางกลับอู่จอดเรือ
เมื่อมาถึงบริเวณใกล้ท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่ง
ตำบลสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี คุณแตงโมได้ตกจากเรือลงไปใน
แม่น้ำเจ้าพญาแล้วจมหายไป ต่อมาเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา
สี่สิบสองนาทีของวันเดียวกันนั้น พันตำรวจโทอุเทนหงทอง
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรี
ได้รับแจ้งเหตุมีหญิงตกจากเรือลงไปในแม่น้ำเจ้าพญา
จึงพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจไปยังที่เกิดเหตุ
เพื่อให้ความช่วยเหลือในทันที โดยมีเจ้าหน้าที่หลายหน่วย
ระดมกำลังร่วมกันค้นหา ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่หน่วยงานทหาร เจ้าหน้าที่กู้ภัย
นักประดาน้ำหลายฝ่าย รวมถึงคนในวงการบันเทิงด้วย
ซึ่งพยายามค้นหากันอย่างต่อเนื่องแต่ก็ไม่พบคุณแตงโม
จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสี่สิบนาที เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้พบร่างคุณแตง
โมเสียชีวิต ลอยน้ำอยู่ห่างจากท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
หลังจากนั้นได้มีการดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
ในคดีนี้ตามกฎหมายต่อไป
คดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
และเพื่อความยุติธรรมโปร่งใส รอบครอบ

ตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
และกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

คณะพนักงานสืบสวนสอบสวน

โดยมีพลตำรวจโทจีรพัฒน์ภูมิจิตร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ควบคุมการสืบสวนสอบสวนคดีนี้ด้วยตนเองครับ
จากการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
ได้มีการสอบสวนปากคำผู้เก่าหา

สอบสวนปากคำผู้ต้องหาหกปาก
สอบสวนปากคำพยานรวม หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปาก
แบ่งเป็นพยานบุคคล หนึ่งร้อยแปด ปาก
พยานผู้เชี่ยวชาญ สิบหก ปาก
วัตถุพยานที่เป็นพยานสำคัญทางคดี

พยานเอกสารที่เป็นผลการตรวจต่าง

จำนวนสองร้อยคลิป
สำนวนนี้มีเอกสารรวมทั้งสิ้น

นำไปสู่การดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
จำนวนหกลายดังนี้

ดำเนินคดีในความผิดฐาน

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

โดยไม่มีประกาศนียบัตร

อันเป็นทางสัญจรของประชาชน
หรือที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน

เกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวน

และอักษรฝรั่งที่หัวเรือ

ซึ่งสองฐานความผิดหลังนี้

รับรองความถูกต้องตามกฎหมาย

อันเป็นทางสัญจรของประชาชน
หรือที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน

ตื้นเขิน ตกตะกอน

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงกับความตาย

เพื่อจะช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษ

อันเป็นทางสัญจรของประชาชน
หรือที่ประชาชนใช้ประโยชน์ร่วมกัน
อันจะเป็นเหตุให้เกิดการตื้นเขิน

หรือกติกจุธาสุขสวัสดิ์

เอาไปเสียหรือทำให้ศูนย์หาย

ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำผิด

แจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา

ให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย ผู้ต้องหาที่หกนายพีม หรือเอ็มธรรมธีรศรีดำเนินคดีในความผิดฐาน
เพื่อจะช่วยผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษหรือให้รับโทษน้อยลง
ทำให้เสียหายทำลายซ่อนเล้นเอาไปเสียหรือทำให้ศูนย์หายหรือไร้ประโยชน์
ซึ่งพยานหลักฐานในการกระทำผิด
เป็นผู้ใช้ให้ผู้อื่นแจ้งข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา
แก่พนักงานสอบสวนซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย
ในทางคดีคณะพนักงานสอบสวนมีความเห็นสั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้งหกลายทุกข้อหา

และข้อได้จริงบางส่วนนะครับที่ผมเรียนบางส่วนว่า
เราได้นำมาจากสำนวนการสอบสวนเพื่อประโยชน์
และหวังว่าอย่างยิ่งว่าประชาชนจะเข้าใจนะครับในเจตนาของพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ
สืบสวนนะครับซึ่งมีหน้าที่ในการแสวงหาข้อได้จริงและหลักฐานต่าง
ทางทีมสืบสวนได้มีการรวบรวมพยาหลักฐานทุกอย่าง
เพื่อที่จะมาชั่งน้ำหนักในคดีในภาพรวม
มีทั้งพยานบุคคล พยานแวดล้อม ลักษณะทางกายภาพของที่เกิดเหตุ
รวมทั้งหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อื่น
นะครับ โดยทางทีมสืบสวนเนี่ยครับได้จัดทำคลิป วิดีโอนะครับ
เกี่ยวกับคดีนี้ เท่าที่จะเปิดเผยแก่สาธารณชนได้นะครับ
มีความยาวประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ แบ่งออกเป็น สี่ ส่วนคือ
หนึ่ง พฤติการในการเกิดเหตุ สอง ไทม์ไลน์เหตุที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
สาม หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ สี่ สภาพบาดแผลที่เกิดขึ้น
นะครับ เรียนเชิญ

เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
ได้เกิดเหตุนางสาวภัทรธิดา พัชรวีระพงศ์ หรือคุณแตงโม
นักแสดงสาวชื่อดัง ตกจากเรือในแม่น้ำเจ้าพระยา
บริเวณใกล้เคียงกับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ซึ่งหลังเกิดเหตุเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกา

จึงได้เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็ได้พบเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายกำลังระดมค้นหา

จากการซักถามปากคำพยานแวดล้อม
ทราบเพียงว่าคุณแตงโมตกเรือ
ซึ่งระยะเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง

และไม่มีคนบนเรือมาแสดงตัวกับพนักงานสอบสวนแต่อย่างใด
ซึ่งในรุ่งเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนสภ.เมืองนนทบุรี

จึงได้แจ้งให้พนักงานสอบสวนทราบ

พนักงานสอบสวนพร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน

ซึ่งไม่สอดคล้องกับจำนวนคนบนเรือที่มีถึงหกคน

เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนก็ได้สืบทราบว่า
บุคคลบนเรือที่เหลืออีกห้าคนนั้นคือ
นายตนุภัทร เลิศทวีวิทย์ หรือ ปอ
นายนิทัศน์ กีรติสุทธิสาทร หรือจ๊อบ
นายไพบูลย์ ตรีกาญจนานันท์ หรือโรเบิร์ต
นางสาวอัสริน จุฑาสุขสวัสดิ์ หรือกติก ห้า
นายวิศาพัช มโนมัยรัตน์ หรือแซน

ได้มีที่ปรึกษาของกลุ่มคนบนเรือ

มาพบพนักงานสอบสวนในเวลา สิบห้านาฬิกา

จะเร่งรัดไปหลายครั้งแล้วก็ตาม

นายปอได้ติดต่อกลับมาหาพนักงานสอบสวน

ทั้งห้าจึงเดินทางเข้ามาพบพนักงานสอบสวน
และในวันถัดมาวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์

เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้พบร่างของคุณแตงโม
ที่บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ห่างจากท่าเรือพิบูลสงคราม สองร้อยสามสิบห้า เมตร
โดยลักษณะบาดแผลการเสียชีวิต
มีลักษณะเป็นการตายอย่างผิดธรรมชาติ
ซึ่งจากพฤติกรรมที่ไม่มาแสดงตัว

ประกอบกับพยานหลักฐานที่ผิดปกติบนเรือ

จึงมีเงื่อนงำ มีความผิดปกติ
จึงต้องมีการสืบสวนสอบสวนโดยละเอียด

ข้อมูลที่ตรวจสอบจากโทรศัพท์

โดยส่วนที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับคดี
โดยเมื่อนำข้อมูลมาประกอบกันแล้ว

เริ่มต้นจากวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์

นายปอได้ทักหากติกทางไลน์
โดยนัดหมายพูดคุยในฐานะเพื่อนเก่า

กระติกได้ไลน์ไปหาคุณแตงโม
โดยแจ้งว่านายปอชวนไปนั่งเรือจิบไวน์
ซึ่งคุณแตงโมก็ตกลงที่จะไปด้วย
จากนั้นเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบหกนาที
กระติกได้ส่งข้อความไปหานายปอ
โดยกระติกบอกว่าจะมีแนวร่วมไปด้วยสี่คน

โดยสองคนนี้ในวันจริงไม่ว่างมาขึ้นเรือ
จากนั้นนายปอได้ส่งภาพเรือลำที่เกิดเหตุมาให้ดู
ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกา
กระติกได้ส่งข้อความไปหาแซนดี้
โดยคีย์เวิร์ดคือได้ชักชวนแซนดี้ไปขึ้นเรือ

กระติกได้ส่งข้อความไปหานายปอ
โดยคีย์เวิร์ดคือจะมีแซนดี้ไปด้วย

คือวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา สิบหกนาฬิกา
ต่อมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา
กระติกได้ส่งข้อความหาคุณแตงโม
และจากนั้นได้พูดคุยเรื่องการเลือกชุด
ต่อมาวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันที่เกิดเหตุ
เวลา สิบสี่นาฬิกา กระติกได้ส่งข้อความหาคุณแตงโม
บอกให้เตรียมตัวออกจากบ้านไม่เกิน สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบหกนาที
รถของคุณกติกได้ขับมาที่บ้านของคุณแตงโม

ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาที
นายปอได้เดินทางมาถึงที่อู่เรือ
กลับมาที่บ้านของคุณแตงโมเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
คุณแตงโมและกระติกได้ออกจากบ้าน
โดยใช้รถของคุณแตงโมขับไปที่อู่เรือ
เวลาสิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
นายจ๊อบได้เดินทางมาถึงที่อู่เรือ
จากนั้นเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที
นายโรเบิร์ตได้เดินทางมาถึงที่อู่เรือ
จากนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
กระติกและคุณแตงโมได้เดินทางมาถึงอู่เรือ
ซึ่งตอนนี้ในอู่เรือมีสมาชิกมาทั้งหมดห้าคนแล้ว

ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาที

โดยเมื่อถึงบริเวณนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
โทรศัพท์ของกระติกได้ถ่ายภาพนี้ไว้
จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหนึ่งนาที
เรือได้มาจอดเทียบท่าบาละมัย

โดยปรากฏภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งห้าคน

และในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที
นายปอได้โอนเงินจ่ายค่าเติมน้ำมัน
จากนั้นเรือก็ขับออกจากท่าเติมน้ำมัน
เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที
แซนดี้ได้เดินทางมาถึงอู่เรือ

ต่อมาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที

ระหว่างทางเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาที
บริเวณนี้ มือถือของกระติกได้ถ่ายภาพนี้ไว้
และเมื่อมาถึงบริเวณนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
มือถือของกระติกได้ถ่ายภาพคุณแตงโมภาพนี้ไว้
จากนั้นเวลา แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที
เรือได้มาจอดเทียบท่าร้านอาหารบ้านตานิด

และทั้งหกคนก็เข้าไปรับประทานอาหารที่ร้าน
และในเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที

จากนั้นเวลา ยี่สิบนาฬิกาแปดนาที
เรือก็ออกเดินทางออกจากร้านอาหาร

เมื่อถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที บริเวณนี้
ก็ได้ถ่ายภาพคุณแตงโมภาพนี้ไว้
จากนั้นเมื่อถึงบริเวณนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาที

จากนั้นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาที
เรือได้ผ่านกล้องวงจรปิดของท่าเรือพระนั่งเกล้า
จากนั้นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที
เรือได้ผ่านกล้องวงจรปิดของสะพานพระรามห้า
จากนั้นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบหกนาที
เรือได้ผ่านท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
จากนั้นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
เรือได้ผ่านกล้องวงจรปิดของท่าเรือเทเวศร์หนึ่งบริเวณนี้
ซึ่งจุดนี้ได้เกิดข้อสงสัยขึ้น

ในจังหวะนี้มีลักษณะคล้ายคนกระโดดหรือถูกโยนออกจากเรือ
โดยมีการนำภาพดังกล่าวไปปรับแสงและสีเพื่อวิเคราะห์เพิ่มเติม
และวิเคราะห์ไปถึงว่ารูปร่างดังกล่าวมีลักษณะคล้ายคน
จากนั้นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาที
เรือได้เดินทางมาถึงบริเวณสะพานพระรามแปด
กระติกและคุณแตงโมได้ถ่ายภาพนี้ไว้บริเวณหน้าเรือ
ขณะเรือกำลังขับมุ่งหน้าไปที่สะพานพระรามแปด
โดยมีคนตั้งข้อสังเกตว่า
ภาพถ่ายนี้ถูกแก้ไขเวลาการถ่ายภาพ
เพราะด้วยแสงไฟสะพานที่จะถูกปิดลงในช่วงเวลานั้น
ซึ่งฝ่ายสืบสวนได้ตรวจสอบตำแหน่งที่ถ่ายภาพนี้

ได้มีการทดสอบด้วยโทรศัพท์ชนิดเดียวกัน บริเวณเดียวกัน
และปรับความสว่างให้เทียบเท่าภาพฉบับจริง
จะพบว่าแสงไฟบนสะพานจะเป็นลักษณะเดียวกัน
และเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่ยืนยันว่าภาพนี้ไม่ถูกเปลี่ยนแปลงข้อมูลเวลา
มีการเดินทางมาบริเวณนี้เพียงครั้งเดียว
ไม่มีการเดินทางมาก่อนหรือหลังอีก
จึงเป็นไปไม่ได้ที่จะมีการแก้ไขเวลาในภาพนี้
และเมื่อภาพดังกล่าวถูกถ่ายขึ้นบริเวณนี้จริง
จึงทำให้ยืนยันว่าบริเวณท่าเรือเทเวศร์ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีคนกระโดดหรือถูกโยนออกจากเรือในจังหวะก่อนหน้านี้

จากนั้นเวลายี่สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาที
เรือได้เดินทางมาถึงบริเวณนี้และได้มีการหยุดเรือและวกกลับ
ในจังหวะนี้กระติกได้ถ่ายภาพโรเบิร์ตไว้
ซึ่งภาพพื้นหลังสะพานจะเป็นอีกมุมหนึ่งของสะพานจากภาพเมื่อสักครู่
เกิดจากการถ่ายภาพคนละฝั่งของสะพาน
จากนั้นเรือได้วกกลับมาบริเวณนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที

โดยมุมของสะพานจะสอดคล้องจะเป็นคนละมุมกับภาพโรเบิร์ตเมื่อสักครู่

โดยภาพนี้จะปรากฏภาพของแซนดี้นั่งอยู่บริเวณท้ายเรือ
จากนั้นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
โดยพิกัดปลายทางคือไปส่งที่บ้านคุณแตงโม
จากนั้นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบแปดนาที
เรือได้ผ่านกล้องวงจรปิดของสะพานซังฮี้
โดยภาพนี้จะปรากฏภาพของแซนดี้ยังนั่งอยู่บริเวณท้ายเรือ
จากนั้นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
เรือกำลังขับผ่านด้านหลังอาคารรัฐสภา
จากนั้นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที

โดยกล้องจุดนี้เป็นกล้องที่คุณภาพไฟล์สูง
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญจากกองพิสูจน์หลักฐาน
ได้ใช้โปรแกรมที่หน่วยพิสูจน์หลักฐาน
ใช้เป็นมาตรฐานในการตรวจพิสูจน์ภาพจากกล้องวงจรปิด
โดยได้ใช้โปรแกรมนี้ปรับแสงภาพ ปรับความคมชัด
ทำให้เห็นคนบนเรือจำนวนหกคน
โดยจะมีคนหนึ่งคนนั่งบริเวณท้ายเรือ
ต่อมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที

มุมที่จะส่องเข้ามาแม่น้ำบริเวณท่าเรือพิบูลสงคราม

ที่เรือได้ผ่านเข้ามาที่กล้องจุดนี้เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสามนาทีห้าสิบเอ็ดวินาที
โดยให้สังเกตเวลาเรือผ่านแสงเงาบริเวณนี้
จะเห็นว่ามีลักษณะเหมือนวัตถุบางอย่างอยู่บริเวณท้ายเรือ
จากนั้นถัดมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาที

โดยเมื่อสังเกตแล้วจะเป็นวัตถุลักษณะเดียวกับจุดที่แล้ว
จากนั้น หก วินาทีถัดมา
จะสังเกตว่ามุมของเรือนั้นเปลี่ยนไป
มีการหันท้ายเรือมาให้กล้องวงจรปิดมากขึ้น
ทำให้เห็นเงาของวัตถุดังกล่าว
บังแสงไฟเรือในลักษณะนี้

แสงไฟจากท้ายเรือนี้จะอยู่ในแนวระดับนี้

วัตถุดังกล่าวอยู่ในลักษณะนี้
จากนั้นวินาทีถัดมาวัตถุนี้ก็หายไป
ซึ่งในวินาทีถัดมาก็ได้มีเงาของบุคคลหนึ่ง

ซึ่งหลังจากนั้น สิบเอ็ด วินาทีถัดมา
และกลับวนมาที่เดิม

เรือได้ผ่านแสงเงาบริเวณเดิม
เมื่อตรวจสอบกลับไม่พบเงาของวัตถุเหมือนรอบก่อน
โดยเปรียบเทียบทั้งสองเหตุการณ์

เมื่อเรือได้หันท้ายเรือมาทางกล้องวงจรปิด
ก็จะไม่พบวัตถุในลักษณะเดิม
โดยเมื่อดูจากการเปรียบเทียบภาพทั้งสองเหตุการณ์

โดยแสงไฟจากเรือที่เห็นนั้น
เป็นแสงไฟที่ส่องจากเรือบริเวณนี้
ฉะนั้นวัตถุที่บังไฟดังกล่าว

และจากมุมที่เห็นวัตถุดังกล่าวนั้น
บังแสงไฟ ยืนยันว่าไม่ใช่เครื่องยนต์ท้ายเรือ
เพราะเครื่องยนต์ท้ายเรือจะต้องห่างออกมาจากเรืออีกในระยะหนึ่ง

จะไม่เห็นเครื่องยนต์ของเรือมาบังไฟในลักษณะนี้
และในบริเวณนี้ที่วัตถุดังกล่าวหายไป
อยู่ห่างจากจุดพบศพของคุณแตงโมเพียง หนึ่งร้อย เมตร
หลังจากเหตุการณ์นี้มีการวนค้นหาทั่วบริเวณนี้
จึงเชื่อว่าคุณแตงโมตกเรือในจังหวะนี้
หลังจากเหตุการณ์นี้จะเป็นไทม์ไลน์เกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์เป็นส่วนใหญ่
ซึ่งการตรวจสอบในโทรศัพท์คนบนเรือทั้งหมดมีข้อมูลเยอะมาก
จะขอหยิบยกเอาประเด็นที่สำคัญ ซึ่งมีดังนี้
หลังจากเหตุการณ์ที่คุณแตงโมตกเรือแล้ว
แซนได้ส่งข้อความไลน์ขอความช่วยเหลือกับเพื่อน
โดยมีการแชร์ location ไปให้
หลังจากนั้นคนบนเรือก็เริ่มติดต่อขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ติดต่อไปหาคนรู้จักมากมาย ทั้งทางข้อความสนทนาหรือทางโทรศัพท์
จากนั้นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที
เรือได้ขับมาใกล้กับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง และได้ถูกบันทึกภาพนี้ไว้
ซึ่งภาพนี้เป็นภาพที่ถูกตั้งข้อสังเกตว่ามีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ซึ่งตรวจสอบแล้วเป็นช่วงเวลาที่ล่วงเลยเวลาเกิดเหตุมาพอสมควรแล้ว
จากนั้นเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาที
เรือได้จอดเทียบท่าเรือพิบูลสงคราม
จากนั้นโรเบิร์ตและกระติกได้ลงจากเรือ
จากนั้นเวลาเที่ยงคืนยี่สิบเจ็ดนาที
กระติกได้ผ่านกล้องวงจรปิดภายในซอยพิบูลสงครามหนึ่ง
จากนั้นเวลาเที่ยงคืนยี่สิบแปดนาที
กระติกได้ส่งข้อความหาเพื่อนคนหนึ่ง ว่าขึ้นจากเรือมาหาห้องน้ำเข้าตามบ้าน
เนื่องจากปวดหนักและไม่มีห้องน้ำเข้า

กระติกและโรเบิร์ตได้ไปขอเข้าห้องน้ำที่บ้านหลังนี้
จากนั้นเวลาเที่ยงคืนสามสิบเก้านาที
กระติกและโรเบิร์ตได้ผ่านกล้องวงจรปิดในซอยพิบูลสงครามตัวเดิม
จากนั้นเวลาเที่ยงคืนสี่สิบสี่นาที
นายโรเบิร์ตและนายปอได้ติดต่อกัน
จากนั้นเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาที
หลังจากที่ทั้งสองติดต่อกันแล้ว

กระติกและโรเบิร์ตก็เดินมาถึงปากซอยพิบูลสงครามหนึ่ง
และยืนรอแกร็บที่ปากซอย
จากนั้นเวลาเที่ยงคืนห้าสิบสองนาที
ต่อมาเวลาตีหนึ่งสามนาที
และในเวลาตีหนึ่งหกนาที
จากนั้นเวลาตีหนึ่งยี่สิบสองนาที
เพื่อนคุณกติกได้เดินทางมาถึงอู่เรือ
จากนั้นเวลาตีหนึ่งสี่สิบสี่นาที
ต่อมาเวลาตีหนึ่งห้าสิบสามนาที
ผู้แนะนำคนหนึ่งได้ส่งข้อความมาให้โรเบิร์ต
บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปให้การกับตำรวจ
โดยอ้างว่าต้องมาให้ข้อมูลกับตนเองก่อน
และจะจัดทีมทนายความดูแล

จากนั้นก็ได้มีการเริ่มรวมกลุ่มกันบริเวณที่ปั๊มเชลล์
จนกระทั่งเวลาตีสองยี่สิบหกนาที

นายปอ นายโรเบิร์ต แซนดี้ และคนขับรถของแซนดี้
รวมกลุ่มพูดคุยก่อนจะแยกย้ายออกจากปั๊ม
จากนั้นเวลาตีสองยี่สิบเจ็ดนาที
ผู้แนะนำคนเดิมได้บอกให้ทั้งห้าเลื่อนนัดตำรวจไปก่อน
เพราะมีแอลกอฮอล์ในเลือดจะไม่เป็นผลดี
และให้ทั้งห้ามาพบตนเองในวันรุ่งขึ้น
โดยนัดหมายกันในเวลาสิบโมงเช้า
ต่อมาเวลาตีสามสี่นาที
จากนั้นเวลาตีสามยี่สิบเก้านาที
กระติกได้ขับรถมาถึงบ้านของคุณแตงโม
จากนั้นเวลาตีสี่สิบแปดนาที ออกจากบ้านคุณแตงโม
หลังจากแยกย้ายกันแล้ว ต่อมาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
ทั้งห้าคนบนเรือได้เดินทางมาพบทีมทนายที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง

และอยู่ในร้านจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกา

จากนั้นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเจ็ดนาที
ก็ได้เดินทางมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
ย่านถนนราชพฤกษ์ จังหวัดนนทบุรี
และทั้งห้าก็ได้พบกับทนายชื่อดังคนหนึ่ง
โดยอยู่ในร้านจนถึง สิบเก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที

ทั้งห้าคนจึงเดินทางมาพบพนักงานสอบสวน
หลังจากเกิดเหตุในคืนวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
โดยในเช้าวันถัดมาคือวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
เวลาสิบนาฬิกาสามสิบนาที

ได้เข้าตรวจเก็บพยานหลักฐานจากเรือลำที่เกิดเหตุ
ท้ายเรือติดตั้งเครื่องยนต์สีดำ
เครื่องหกสูบสามร้อยแรงม้า
จากการตรวจสอบเรือลำที่เกิดเหตุ

และบริเวณนี้จะเป็นห้องน้ำของเรือ
ตรวจสอบภายในพบว่ามีการเก็บข้าวของเครื่องใช้ต่างต่าง

จะได้ลักษณะห้องน้ำเป็นสภาพนี้
จากการตรวจสอบคราบโลหิตบนเรือด้วยสารเรืองแสงลูมินอล

จากการตรวจสอบรอยนิ้วมือแฝงบนเรือ
พบรอยนิ้วมือครบทั้งหกคนกระจายอยู่ทั่วบนเรือ
หลังจากได้ตรวจเก็บพยานหลักฐานบนเรือแล้ว

เพราะบนเรือมีแก้วเพียงแก้วเดียว ทั้งที่คนบนเรือมีตั้งหกคน
จึงได้มีการตรวจสอบโดยรอบภายในอู่เรือ
ก็ได้พบกระติกสีดำวางอยู่ข้างศาลาริมน้ำของอู่เรือ

พบหลักฐานเป็นแก้วอีกจำนวนหลายใบ
ซึ่งแก้วเหล่านี้ก็มี ดี เอ็น เอ ของคนบนเรือหลายคนติดอยู่ด้วย
จากการตรวจสอบพยานหลักฐานบนเรือลำที่เกิดเหตุนี้
พบพยานหลักฐานยืนยันได้ว่าเป็นเรือลำที่เกิดเหตุจริงจริง
เพราะสภาพภายนอกที่ตรวจนั้นเหมือนกับคลิปวิดีโอที่มีการบันทึกไว้ในคืนที่เกิดเหตุ
ประกอบกับการตรวจพบดีเอ็นเอและรอยนิ้วมือแฝงของทั้งหกคนบนเรือ
อีกทั้งการดำเนินการตรวจเก็บพยานหลักฐานนี้
กลางคืนเกิดเหตุเช้ามาเจ้าหน้าที่ได้มาตรวจเก็บพยานหลักฐานทันที
แต่วัตถุพยานบางส่วนบนเรือนั้นได้ถูกเคลื่อนย้ายออกจากเรือ
และถูกทิ้งลงแม่น้ำในบางส่วน
ซึ่งส่วนนี้ได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดไว้หมดแล้ว

สภาพศพเป็นหญิงอายุ สามสิบเจ็ด ปี
ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร

โดยมีชุดคลุมสีน้ำตาลสวมทับด้านนอก

โดยการตรวจสอบกระดูกทั่วร่างกาย
อยู่ในสภาพปกติทางร่างกาย

ซึ่งไม่พบว่ามีฟันหักใดใด

มีความเข้มข้น เก้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ในตัวอย่างน้ำจากในลูกตา

และจากการตรวจสอบไม่พบสารเสพติด
และสารของยามอมเมาใดใด
ตรวจพบโคลนทั่วไปในหลอดลม

ปรากฏจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบหก บาดแผล
แบ่งเป็นกลุ่มบาดแผล สิบ กลุ่ม ดังนี้

เป็นบาดแผลฉีกขาดขอบค่อนข้างเรียบ

ทำให้กล้ามเนื้อสามส่วนนี้เสียหาย
ซึ่งมีบางส่วนถึงกับฉีกขาด

บาดแผลฉีกขาดค่อนข้างเรียบ

เป็นแผลแนวขวางจำนวนสามแผล

บาดแผลถลอกเป็นแนวยาวบริเวณน่องขวาด้านใน

เป็นแผลแนวขวางขนานกันห้าแผล

กลุ่มบาดแผลถลอกเป็นแนวยาว

แนวเฉียงขนานกันสามแผล

บริเวณข้อพับเข่าซ้าย สองแผล

บริเวณข้อพับเข่าซ้ายถึงน่องซ้ายด้านใน
แผลแนวขวางขนานกันเจ็ดแผล

บาดแผลถลอกบริเวณเข่าซ้ายด้านนอก

บาดแผลฟกช้ำบริเวณต้นขาซ้ายด้านหน้า

บาดแผลฟกช้ำบริเวณเข่าซ้าย

บาดแผลฟกช้ำบริเวณแข้งซ้าย
ซึ่งบาดแผลทุกกลุ่มที่กล่าวมา
ได้มีการตรวจเก็บตัวอย่างเนื้อเยื่อแผล

แผลทั้งหมด ยี่สิบหก แผลบนศพ
เป็นบาดแผลที่เกิดก่อนเสียชีวิตทั้งหมด
โดยสาเหตุจากการเกิดแผลต่างๆนั้น

โดยเริ่มจากแผลที่หนึ่งซึ่งเป็นแผลที่ใหญ่ที่สุด

ซึ่งเมื่อดูในแนวลึกจะเป็นความเว้าในลักษณะนี้

มีลักษณะที่เข้ากันได้กับบาดแผล

ทำการเย็บบาดแผลบนศพนี้แล้ว
พบว่าลักษณะบาดแผลมีการโค้งเว้าในลักษณะนี้
ซึ่งเมื่อจำลองนำใบพัดเรือหมุนเฉือนลงบนดินน้ำมัน
ก็จะได้แนวเว้าโค้งในลักษณะเดียวกัน
และยังมีข้อมูลอ้างอิงจากกรณีต่างประเทศ
ที่มีผู้เคราะห์ร้ายถูกใบพัดเรือชนิดเดียวกันปั่นขา
ก็จะพบว่าบาดแผลหลังการเย็บนั้น
มีลักษณะเว้าโค้งเช่นเดียวกับบาดแผลนี้ของคุณแตงโม
จึงเชื่อได้ว่าบาดแผลนี้เกิดจากการถูกใบพัดเรือปั่นในลักษณะนี้
ต่อมาบาดแผลที่สองถึงยี่สิบสอง มีลักษณะเป็นแนวบนขาทั้งสองข้าง
ได้มีการจำลองโดยการนำใบพัดเรือมาทาบกับบาดแผล
พบว่าระยะและขนาดของบาดแผลสอดคล้องกับการปั่นของใบพัดเรือทุกประการ
โดยจังหวะการปั่นจะทำให้เกิดแผลข้างซ้าย
ก็จะสัมพันธ์กับบาดแผลข้างขวาในลักษณะนี้
ซึ่งเมื่อได้มุมองศาที่ใบพัดทำให้เกิดบาดแผลบนศพแล้ว
เชื่อได้ว่าคุณแตงโมต้องตกน้ำและถูกใบพัดเรือปั่นในลักษณะนี้
โดยข้อสรุปแพทย์ผู้ชันสูตรพลิกศพได้สรุปสาเหตุการเสียชีวิตของคุณแตงโมว่า
คุณแตงโมเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำ

นำเสนอนั้นเป็นข้อที่จริงบางส่วนนะครับ
ที่ เราเชื่อนะครับแล้วเราเก็บ
เป็นสถานการณ์ของคดีนะครับ

นอกจากข้อที่จริงที่เราได้มาทั้งหมด

ข้อได้จริงทั้งหมดมันอยู่ที่คนห้าคนบนเรือ

แต่ถึงบอกว่าคดีนี้นะครับ

ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ
จากภาพที่เรานำเสนอนะครับ

เจตนานะครับรายละเอียด

ข้อสงสัยหลายประเด็นนะครับ

ผู้ไปนำเสนอหรือมีความคิดเห็นต่าง

พิสูจน์ครับได้ว่าคณะทำงาน

เพื่อให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็และเป็นประโยชน
กับสาธารณชนต่อรูปคดีนะครับ

ก่อนที่คณะทำงานจะนำ

ผู้ต้องหาส่งมอบอัยการจังหวัดนะครับ

ผมจะส่งไปทีให้ผู้จัดการ
หัวหน้าพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ

การแถลง

ยังไงกับการแถลงวันนี้

ความคิดของแต่ละบุคคล
ไม่ได้ ท่านคิดเห็นยังไงฮะ

การแถลงข่าวในวันนี้นะครับ

โดยที่คณะพนักงานสืบสวนสอบสวน
เราได้ทำงานรวบรวมพยานฐาน

ตามพยานหลักฐานและกฎหมายที่กำหนด

จากการแถลงวันนี้
ทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน

จากพยานหลักฐานที่เรารวบรวมมา

พยานบุคคล หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ปากนะ

ผลการตรวจพยานหลักฐาน

แล้วก็หลักฐานต่างที่เรารวบรวมไว้นะฮะ

เรามีความเห็น

ผู้ต้องหาทั้งหกคน

บางท่านสงสัยว่าเอ๊ะเป็นอุบัติเหตุไหมผม

ได้ว่าอุบัติเหตุอาจจะเป็น

คุณแตงโมประมาทตกน้ำเอง

คุณแตงโมถึงแก่ความตายนะครับ
ที่คุณแตงโมตกจุดไหนลักษณะของการตกเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับใครทำ

ขอ ให้เปิดคลิปตรง ของท่าเรือ

เห็นผ่านลานจอดรถที่มีรถเทลเลอร์นะ
ที่เป็นกล้องวงจรปิดคุณภาพสูงที่เราส่งให้ทางกองพิสูจน์หลักฐานได้ ทำให้เกิดชัดเจนจนเห็นว่ามีใครอยู่บนเรือบ้าง
เดี๋ยวให้ดูภาพนั้นภาพค้างแล้วผมจะอธิบาย
ตรงนั้นจะเป็นช่วงเวลา ยี่สิบสอง สามสิบสาม กว่า
เดี๋ยวเราสักครู่นะฮะเราจะเห็นภาพนะครับแล้วก็จะอธิบาย
ความคมชัดทำให้เห็นคนบนเรือจำนวนหกคน โดยจะมีคนหนึ่งคนนั่งบริเวณท้ายเรือ ต่อมาเวลา ยี่สิบสองนา นะครับ

ค้างภาพเมื่อกี้ไว้ ครับ
ภาพนี้จะสอดคล้องกับคำอธิบายของคลิปวิดีโอก่อนหน้านั้น
ว่ามีผู้โดยสารอยู่ในเรือทั้งหมดหกคน
แล้วก็ก่อนหน้านี้

ก็จะมีการชี้ว่าตั้งแต่สะพานพระรามแปดขากลับมาเนี่ย
คุณแซนผู้ต้องหาที่สามในคดีนี้
นั่งตำแหน่งท้ายเรือตรงเลขหก อันนี้นะครับ
ในภาพนี้เป็นช่วงเวลา
ซึ่งก่อนเวลาที่เราสันนิษฐานว่าคุณแตงโมตกเรือก็ประมาณนาที
จะมีผู้โดยสารตั้งแต่หัวเรือ
มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ

หลังจากนั้นปล่อยภาพเคลื่อนไปฮะ ต่อมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีกล้องวงจรปิด
มุมที่จะส่องเข้ามาแม่น้ำบริเวณท่าเรือพิบูลสงครามได้เห็นรายละเอียดที่สำคัญ โดยเริ่มจากครั้งแรกที่เรือได้ผ่านเข้ามาที่กล้องจุดนี้เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกา

เรือ จากนั้นผัด

โดยเมื่อสังเกตแล้วจะเป็นวัตถุลักษณะเดียวกับจุดที่แล้ว

กล้องกล้องนี้นะฮะ
จะเป็นกล้องที่อยู่ฝั่ง การไฟฟ้า นะครับ
ซึ่งเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกับกล้องที่ผ่านลานจอดรถมาสักครู่นะครับ
ตอนที่ผ่านลานจอดรถเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นนาทีที่ ยี่สิบสาม สามสิบสอง นะครับ
พอมาฝั่งนี้ก็เข้าสู่นาทีที่ ยี่สิบสอง สามสิบสาม ต่อเนื่อง ยี่สิบสอง สามสิบสี่ นะครับ
ก็จะ ก็จะเริ่มเห็นว่ามี แสงเงามาอยู่ที่ท้ายเรือนะครับ

เก้าเนี่ยแสงเงานี้ได้หายไปนะครับ
ได้หายไป ก็วินาทีที่หายไปนั่นก็คือ ยี่สิบสาม สามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ
ผมอธิบายอย่างนี้ว่าการตกเรือ การตกเรือที่ท้ายเรือ
หรือว่าคุณแตงโมจะมาฉี่ที่ท้ายเรือจริงหรือไม่
มาฉี่นี่ไม่มีใครเห็นนะครับผมก็ไม่เห็น
ก็มีเพียงพยานหลักฐาน พยานบุคคลคือคุณแซนคนเดียวที่บอกว่าคุณแตงโมเดินมาที่ท้ายเรือนะครับ
แล้วก็ มาเกาะขาแล้วก็นั่งลงไปฉี่แล้วก็พัดตกเรือไปนะครับ
แล้วก็มีพยานบุคคลบนเรือเห็นเช่นเดียวกันว่าคุณตังโมเดินไปท้ายเรือนะครับ
แต่ในทางการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลพยานวัตถุและพยานต่างๆที่เราเก็บมาทั้งหมดอยู่ในสำนวนนั้นน่ะ
ก็จะเห็นตามนี้บวกกับบวกกับภาพวงจรปิดนะครับ
ประกอบกับการชนสูตรบาดแผลนะครับ
ทางการแพทย์บอกว่าแผลที่เกิดบนต้นขาและขาของคุณแตงโม
เข้าได้กับใบพัดเรือนะครับก็คือตกลงจากเรือ
แล้ว ขา ก็สันนิษฐานว่าถูกดูดเข้าไปหาใบพัดเรือ
อย่างที่มีผู้ นัก ผู้ชำนาญการเรื่องสปีดโบ๊ทหลายท่านบอกว่า
ถ้าเรือสปีดโบ๊ทแบบนี้ วิ่งช้าๆเนี่ย
น็อตแปดน็อตเนี่ย น้ำจะถูกดูดเข้าไปหาใบพัด
แต่ถ้าวิ่งเร็วสิบน็อตขึ้นไป
เรือลอยตัวนะครับถ้าใครตกท้ายเรือกระเด็นหมด
ก็ต่างกันอย่างนั้นนะครับผมอธิบายอย่างนี้นะครับพอเข้าใจนะครับขอบคุณครับ
ตัวคุณแตงโมใช่ไหมครับและตกจากเรือไปตอนสี่ทุ่มสามสิบสี่นาทียี่สิบวินาทีถูกไหมครับ
สันนิษฐานพนักงานสอบสวนสันนิษฐานได้นะครับ
โดยประมาณว่า ยี่สิบ ยี่สิบสอง สามสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ นะฮะ
เป็นเวลาที่ สันนิษฐานว่าตกตอนนั้น
หลังจากนั้นเลยไปสิบกว่าวินาทีก็ลดความเร็วกลับหัวกลับแล้วก็วนวนวนนะครับ
ประกอบกับ ที่ มี ผู้ต้องหาที่สามคือคุณแซนที่อยู่ท้ายเรือที่เห็นเหตุการณ์
กดแจ้งพิกัดให้เพื่อน ว่าเนี่ยแตงโมตกเรือตรงนี้
เพิ่งห่างกันแค่สองนาทีครับขอบคุณครับ
นี่เป็นรายละเอียดในการที่พนักงานสอบสวนรวบรวมแล้วสอบปากคำอยู่ในสำนวนการสอบสวนนะฮะคง
คงจะไม่สามารถอธิบายได้ตรงนี้นะครับ
แต่ว่าแต่ว่า ที่บอกว่าใคร ถามถามอะไร

คือตอนนี้เนี่ยในสำนวนการสอบสวนเนี่ยนะครับ
ได้แจ้งผู้ต้องหาที่หนึ่งที่สองที่สามในข้อหากระทำโดยประมาท
เป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
ผมก็ต้องแจ้งเรียนให้พี่น้องสื่อได้เพียงเท่านี้นะครับ
ว่าเราเราไม่สามารถบรรยายได้ว่าใครทำยังไงถึงประมาท
เพราะเดี๋ยวผมจะก้าวล่วงอำนาจของท่านพนักงานอายการได้
มันเป็นผลได้เสียกับการต่อสู้ของผู้ต้องหานะครับ
ผมนำเรียนเมื่อสักครู่แล้วนะครับว่า
ไม่มีใครเห็นว่าคุณแตงโมปัสสาวะท้ายเรือนะครับ
ก็จากพยานบุคคลบนเรือนะครับ
แล้วก็ภาพ หลักฐานที่เราเก็บได้จากกองพิสูจน์หลักฐานต่างเนี่ย
หลายอย่างเราประมวลจน มีมีความเชื่อบวกกับบาดแผลที่เกิดขึ้นนะครับ
นะครับเป็นเป็นข้อสันนิษฐานอันนี้ต้องเรียนว่าเป็นข้อสันนิษฐานของพนักงานสอบสวนนะครับ
จากการรวบรวมพยานหลักฐานและการสอบปากคำต่างๆที่รวมกัน สองพัน กว่าแผ่นเนี่ยนะฮะ
ครับ ท่านครับจากจากคลิปวงจรปิดเนี่ยฮะถ้าตำรวจเชื่อตามคลิปวงจรปิด แล้วก็คำให้การของคุณแซนใช่ไหมครับว่า
คุณแตงโมตกจากท้ายเรือไม่ได้ตกจากส่วนอื่นของเรืออย่างเช่นหัวเรืออะไรอย่างนี้ฮะ
ทุกอย่างเราใช้ประกอบกันนะครับแล้วก็รวมกับพยานหลักฐานทั้งหมดที่รวบรวม
ใช้ในการพิจารณาประกอบบวกกับคณะพนักงานสอบสวนกับสืบสวนเราทำงานกันเป็นคณะนะครับ
แต่ผมกลับเรียนอย่างนี้ว่าการตกที่อ่า
คือคือการตกหัวเรือนะครับ หรือการตกท้ายเรือเนี่ย
ประเด็นมันก็อยู่ที่ว่าเมื่อ คุณแตงโมตกเรือไปแล้วเนี่ย
บาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนนี้ ทางการสอบสวนสืบสวนเรา
เชื่อว่าเราเข้าได้กันกับใบพัดเรือนะครับแล้วก็ประกอบกับ
ตามร่างกายของคุณแตงโมทั้งตั้งแต่ศีรษะลงมาเลยเนี่ย
ไม่มีร่องรอยการถูกกระแทกศีรษะไม่มีรอยฟกช้ำ
กระดูกไม่มีหักฟันไม่มีหักตามเนื้อตามตัวไม่มีบาดแผลอะไรทั้งสิ้นเลย
นะครับแผ่นหลังก็ไม่มีบาดแผลไม่มีรอยฟกช้ำแขนตรงส่วนอื่นไม่มี
มีเพียงบาดแผลจากต้นขาลงไปถึงปลายเท้าถึงข้อเท้า
เท่านั้นเองที่บาดแผลที่เกิดก็เกิดจาก อ่า น่าเชื่อว่าเกิดจากอ่า
ใบพัดเรือเพราะทางชันสูตรบาดแผลแล้ว
บอกว่าเข้าได้กับใบพัดเรือนะฮะผมผมผมตอบอย่างนี้
ครับน่าจะเคลียร์นะครับเชิญครับ
ในในแซนพูดเนี่ยนะครับมันก็เป็นคำให้การ
นะครับเป็นคำให้การนะครับในในคำให้การ
ที่เขาพูดมาตั้งแต่ต้นอยู่ในสำนวนการสอบสวนพนักงานสอบสวน
ก็บันทึกไว้ทั้งหมดแล้วนะครับแต่จะพูดจริงพูดเท็จ
พูดอะไรเนี่ยก็อยู่ในขั้นตอนของการอ่า
แจ้งข้อหาว่ากระทำประมาทเป็นเหตุผู้อื่นแก่ความตายด้วยนะครับครับ
อันนี้คงตอบไปตอบแทนแซนไม่ได้นะครับครับครับ
มันก็เป็นอยู่ในสำนวนนะทางพนักงานสอบสวนว่าไงฮะ
บอกได้ไหมอย่างนี้ไม่น่าได้นะนะครับครับเขาก็
ก็เป็นคำให้การซึ่งเราบันทึกไว้แล้วนะครับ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
ว่าเป็นการกระชากศีรษะเป็นการทำร้ายแต่คลิปนั้นจริงแล้วเป็นภาพเหตุการณ์อะไรบนเรือครับ
เดี๋ยวเชิญผู้การคุณสืบต่อ เออผม
ขออนุญาตตอบด้วยภาพดีกว่านะครับนำเสนอคลิปสั้นๆสักสักสองนาที
เป็นคำตอบทุกอย่างซึ่งขอนำมาเรียนท่านพี่น้องสื่อ
ชนว่าจริงๆแล้วเนี่ย ทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนเองเนี่ยก็มีการตรวจสอบข้อมูลที่ได้รับจากทางโซเชียลต่างๆเนี่ย มีมากกว่าห้าร้อยเรื่อง นะครับแต่ละเรื่อง เราก็มีการตรวจสอบ ทั้งหมดนะครับอันนี้ขออนุญาตนำเสนอคลิปตัวอย่างหนึ่ง หนึ่งเดียวนะครับว่าทำไมเนี่ย มันถึงได้เกิดกรณีเรื่องความเชื่อมั่นหรือไม่เชื่อมั่นต่างๆนะครับ
ขอตรวจสักครับ
เหมือนบริเวณหัวเรือเนี่ยมีคนมากกว่าหนึ่งคน หลังจากนั้นจะเห็นว่ามีมือเอื้อมขึ้นมา ไม่แน่ใจว่าถืออะไรแต่ว่าฟาดใส่อีกคนหนึ่งนะครับจนต้องก้มตัวลงไปแบบนี้ทนายตั้มเนี่ยโพสต์เอาไว้แล้วก็แนบลิงก์

แบบเฮ้ยโดนอะไรเจ็บแบบนั้นไป ทีนี้ชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์พยายามคาดเดาเหตุการณ์แล้วก็
วิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เชื่อว่า
นี่น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือสปีดโบ๊ทของคุณแตงโมนิดา
ก่อนที่จะตกเรือแล้วก็จมน้ำเสียชีวิตครับ
เป็นภาพนาทีที่คนบนเรือทิ้งขวดและแก้ววายลงน้ำ
นี่ค่ะ เป็นภาพที่ถ่ายเอาไว้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ห้าทุ่มสี่สิบห้านาที นี่เหรอฮะ
ไทม์ไลน์แล้วนะครับซึ่งก็ ปรากฏค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า
แต่ละคนเนี่ยนะครับขณะล่องเรือเนี่ย
ทำอะไรอยู่ยังไงบ้างนะครับ จุดที่เรานำเสนอนะครับ
บางทีอาจมีภาพถ่ายเสนอขึ้นมาเนี่ยเพื่อเห็นเอ่อ
กับกิริยาของของบุคคลบนเรือนะครับแล้วก็เรื่อง
กรณีที่ว่ามีการฆาตกรรมนะครับหรือทำร้ายร่างกายเนี่ย
ก็เป็นเรื่องที่ มีการ จัดทำ หรือมีอะไรบางอย่างนะครับ
ซึ่งหลังเกิดเหตุเนี่ยก็มาประติดประต่อภาพนะครับ
ซึ่งจริงผมนำเรียนว่าทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยครับ
อย่างที่ผมนำเรียนแต่แรกแล้วนะครับว่าเราไม่มีการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับ
พยานบุคคลพยานแวดล้อมคลิปวิดีโอต่างนะครับ
มาเพื่อประกอบแล้วมาชั่งน้ำหนักกันในภาพรวมนะครับ

แค่สิบวินาที ท่านคิดว่าคุณแตงโมหากเสียชีวิตจากการไปปัสสาวะท้ายเรือ จะปัสสาวะเพียงสิบนาทีเองเหรอคะ แล้วถึงตกไอ้สิบวินาทีเองเหรอคะ ไม่เราเรายังไม่เคย

นะครับผ่านที่กล้อง

สองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะครับ

ภาพตรงนั้น

เวลาที่ในตอน

ท้ายเรือหรือว่าล่องเรือค่ะเพราะมันจะต้องมีการเกษตรแน่นอน
อยากกลับเรียนพี่น้อง
สื่อสักนิดหนึ่งครับ ประเด็นตรงที่ อาฉี่หรือไม่ฉี่เนี่ย
ผมว่าเราควรมาเน้นหนักกันที่ว่าใครทำประมาทแล้วคุณแตงโมเสียชีวิตนะครับ
และตอนนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยเรากำลังสรุปสำนวนนะครับ
ว่ามีผู้กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ

จะฉี่หรือไปอยู่ตรงนั้นแล้วตกเนี่ยนะเรามีหลักฐานอื่นรวมกัน
หลายอย่างทั้งการสอบปากคำพยานทั้งเก็บหลักฐานต่างนะครับ
แล้วก็เมื่อตกลงไปแล้วบาดแผลที่เกิดขึ้น บนขาของคุณแตงโม
เข้าได้กับใบพัดเรือนะฮะซึ่งอยู่ตรงจุดใกล้กับที่เอ่อ
ในคลิปว่าตกนะครับเพราะฉะนั้น ตรง ตรงที่ น้องนักข่าวที่ถามล่าสุดว่า
พบสารอะไรเนี่ยมันไม่พบหรอกครับเพราะสารยูเรียน่ะ มันละลายในน้ำ
แล้วแผ่นบอร์ดที่อยู่ตรงนั้นน้ำมันท่วมถึงตลอดเวลานะครับ
เพราะงั้นตรงนั้นคือส่วนหนึ่งแต่เราเอาหลักฐานอื่นหลายอย่าง
รวบรวมรวมกันแล้ว มีความเห็นน่าเชื่อว่า เอ่อ
น้องจะไปตรงนั้นแล้วก็ ตกลงไปนะครับด้วยการกระทำ
ที่เกิดขึ้นตามที่เราแจ้งให้กับผู้ต้องหาทั้งสามท่าน ผู้บัญชาการครับ
อยากให้อธิบายเรื่องของการตรวจพิสูจน์ดีเอนเอบนเรือครับว่า
นอกจากดีเอนเอของคุณแตงโมที่พบบนเรือแล้วเนี่ยในส่วนต่างของเรือ
ทางพิสูจน์หลักฐานตรวจเจอดีเอนเอของคนอื่นบ้างไหมที่อยู่บนเรือครับ
ค่ะเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะคะในคลิปวิดีโอเมื่อกี้ก็ได้แจ้งให้ทราบแล้วว่า
มีทั้ง ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือแฝงปรากฏอยู่ในเรือนะคะ ครบทุกคนค่ะ
ครบทุกคนนอกจากลายนิ้วมือยังมีเรื่องของเส้นพงเส้นผมเส้นขนอะไรอย่างนี้ไหมฮะ

อันนี้เราพบเส้นผมค่ะ
สามารถระบุได้ไหมครับว่าเป็นเส้นผมของใคร
ระบุได้แต่ว่ามันอยู่ในรายละเอียดของสำนวนค่ะ
ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับ คือขณะนี้นะครับ เอ่อเราเองคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยนะครับ
ก็คือตำรวจพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ต้องสรุปสำนวนและมีความเห็นซึ่งขณะนี้เราเราทำอย่างนั้นอยู่นะครับ
แล้วก็หากว่านะครับหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยก็ส่งให้พนักงานอายการ
พนักงานอายการเนี่ยเขามีหน้าที่ก็คือเขาก็ต้องมีหน้าที่ในการรับสำนวนพร้อมตัวผู้ต้องหานะครับ
อันนี้ก็กฎหมายเขียนไว้อย่างนี้นะครับ
แล้วก็หน้าที่ของพนักงานอัยการเขาเนี่ยนะครับมาตราปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสามเนี่ยนะครับ
เขากำหนดว่าท่านก็จะสามารถมีความเห็นสั่งฟ้องไม่ฟ้อง หรือจะสั่งให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินการอะไรเพิ่มเติมก็ได้ครับ อันนี้ขอ
เป็นหน้าที่ที่พนักงานสอบสวนต้องนำไปฟ้อง ด้วยวาจาทันทีแต่ด้วยอำนาจของทางพนักงานอัยการท่านเห็นว่า
การให้การหรือการกระทำของคุณกติกเกี่ยวพันกับผู้ต้องหาหลายคน
ในข้อหาหลายข้อหาที่เกิดเหตุบนเรือลำเกิดเหตุ
เห็นควรให้นำตัวกลับมาฟ้องใหญ่รวมฟ้องรวมกันในคดีใหญ่ทีเดียวนะครับ
ก็คงจะตอบคำถามได้นะครับโอเคครับ ผู้บัญชาการครับนอกจาก
จากกลุ่มผู้ต้องหาถ้าห้าหกคนที่อยู่บนเรือแล้วเนี่ย
กลุ่มผู้ต้องหาอื่นที่ปล่อยข่าวเท็จสร้างข่าวเท็จอะไรอย่างนี้

เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับ ในคดีนี้นะครับ
ผมได้เคยนำเรียนตั้งแต่ต้นแล้วว่า เราจะทำคดีไปด้วยกันนะครับ
ผู้สื่อมวลชนทั้งหลายนะครับจะต้องทำคดีไปร่วมกันกับตำรวจนะครับ
ทางตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ยยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นนะครับ
ทุกการวิพากษ์วิจารณ์ของทุกคน ใครมีพยานหลักฐาน ใดๆนะครับ
พนักงานสอบสวนเมื่อเห็นว่าเป็นประโยชน์นะ
ก็จะนำเข้าสำนวนนะครับ แต่กรณีที่มีบุคคลที่ ให้การ สร้างข่าวออกข่าวนะครับ
ทำให้สังคมสับสนปั่นป่วนนะครับไขว้เขว นะครับ
เช่นนี้เนี่ยเราจะได้นำมาพิจารณาเพื่อดำเนินคดีภายหลังต่อไปครับ
ตอนนี้มีแบ่งเป็นกลุ่มหรือยังครับว่ามีกลุ่มบุคคลใดบ้างมีจำนวนกี่คนอย่างนี้
ออนุญาตเขาอยู่ระหว่างดำเนินการนะครับนะครับ จากช่องแปดนะคะ
นอกจากคลิปที่เมื่อสักครู่ตำรวจอธิบายค่ะอยู่ทางมุมนี้ค่ะ จากคลิปที่เมื่อสักครู่ตำรวจอธิบายอะค่ะว่ามันไม่มีการ
ครับขออนุญาตนำเรียนในเรื่องมูลเหตุในการที่มีการทำร้ายร่างกายหรือฆาตกรรมนะครับ
อย่างที่ในในคลิปเสนอไปแล้วนะครับเราได้มีการ
ตรวจสอบทุกอย่างนะครับเกี่ยวของของความสัมพันธ์ของกลุ่มคนบนเรือนะครับ
มูลเหตุจูงใจต่างรวมทั้งในการตรวจพิสูจน์ของทางพอถอนะครับ
ไม่ว่าจะตรวจคราบเลือดหรืออะไรต่างเนี่ยก็ไม่พบร่องรอยคราบเลือดนะครับ
แล้วรวมทั้งเรื่องสาเหตุอื่นสาเหตุความกดคือกันมานะครับ
เพราะว่าอยู่ดีเนี่ยจะเอาคนไป ฆ่าสักคนเนี่ยนะครับ
ถ้าคิดว่าเป็นคดีฆาตกรรมก็ต้องมีฆาตกรนะครับ
ฆาตกรจะทำลงมือทำได้ไงนะครับทำไงทันนะครับ ประเด็นเรื่องของการตรวจคราบเลือดบนเรือค่ะ
ที่มีการตั้งข้อสังเกตจากสังคมว่ามันมีการเอาเรือไปก่อน
มีใครมาทำลายมีล้างคราบเลือดหรือไม่ท่านอยากจะตอบกับสังคมตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ในกรณีนี้ถึงแม้จะมีคราบเลือดอย่างเช่นกรณีของ การฆ่าหันศพที่อยุธยานะคะ
ในกรณีนี้ก็จะเห็นได้ชัดแล้วว่าจากทางการสืบสวนสอบสวน
และร่วมกับพอถอก็ได้นำไปสู่การจับกลุ่ม
เพราะฉะนั้นเลือดเนี่ยก็ยังปรากฏอยู่นะคะ
ถึงแม้ว่าจะโดนล้างไปแล้ว
น้องถามว่าอะไรนะ รอยบาดแผลของคนอื่นใช่ไหม ใช่ค่ะบาดแผลที่เกิดจากรอยฟกช้ำรอยฟกช้ำหรือรอยถลอกอะค่ะสำหรับผู้ที่อยู่บนเรืออีกห้าคนอย่างเงี้ยค่ะทางเจ้าที่ตำรวจจะสามารถเปิดเผยได้ไหมคะว่าแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไรการต่อสู้หรือเปล่า ก็
มันไม่มีการต่อสู้บนเรืออยู่แล้วนะฮะ
ทางพนักงานสอบสวนก็สอบสวนปากคำ

ขออนุญาตสอบ ไปไปส่งท่านอัยการบ่ายสองฮะเดี๋ยวไม่ทันฮะ ขอสองคำถามได้ไหมฮะ

คำถามแรกนะฮะขออนุญาตสอบถามว่า
คำบอกเล่าผมใช้คำว่าคำบอกเล่าผมนะฮะ

มีใครรับรู้ไหมครับว่าน้องแตงโมเนี่ย
หลังจากที่เดินอยู่หน้าเรือแล้วมีการบอก
เกี่ยวกับเรื่องของการปวดท้องกับใครหรือไม่ครับ
ก่อนที่จะเดินไปท้ายเรือ เอ่อ
ออนุญาตนะครับอันนี้ในในละเอียดการสอบสวนนะครับก็
ก็มีหนึ่งท่านนะหนึ่งท่านเขาก็เป็นการส่งสัญญาณให้ให้ทราบนะครับ

ก็ขออนุญาตเอาเท่านี้ครับ

สอบถามผู้การนนท์ครับเกี่ยวกับเรื่องการสร้างข่าวเท็จอะไรเนี่ย
มีการร้องทุกข์กล่าวโทษกับบุคคลบางคนในนครบาลนี้จริงหรือไม่
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ตามที่ก่อนหน้านี้นะครับ
ได้มีรายการทางทีวีช่องหนึ่ง
ได้มี ทนายความท่านหนึ่งเนี่ย
ไปออกรายการนะครับ

ในการนะครับที่ทางทนายท่านนั้นเนี่ยได้กล่าว
ปรากฏว่าเป็นเรื่องที่ไม่เป็นความจริง
การกล่าวดังกล่าวเนี่ยทำให้ คณะพนักงาน สืบสวนสอบสวน
ซึ่งตามที่ได้ระบุไว้ในวันนั้นเนี่ยมีทั้งหมดหกนาย
เริ่มตั้งแต่ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
แล้วก็ผม ภูมิกับเมืองนนทบุรี
แล้วก็รองผู้บังคับการนะครับที่ภาคหนึ่ง
รวมถึงพนักงานสอบสวนอีกสองนาย
ในวันนั้นที่อยู่ในห้องภูมิกับสพเมืองนนทบุรี

การกล่าวด้วยข้อความที่ไม่เป็นความจริงอย่างนั้น
ทำให้คณะพนักงานสืบสวนสอบสวน ได้รับความเสียหาย

ทั้งหมดจึงได้มอบอำนาจให้ภูมิกับ

ไปร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนที่สนทองหล่อ
นะครับในความผิดฐานดูหมินเจ้าพนักงาน

ขอบคุณมากครับ

คือคุณแตงโมเนี่ยสามารถที่จะว่ายน้ำได้ถูกไหมครับ ซึ่งแล้วบาดแผลที่เกิดเนี่ยไม่น่าทำให้คุณแตงโมเนี่ยเสียชีวิต ศีรษะก็ไม่ได้เกิดการกระทบกระเทือนเนี่ยแสดงว่าในขณะที่

เป็นระดับผู้นำท่านของตำรวจเนี่ยท่านคิดเห็นวิเคราะห์เรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
คือการตกเรือไปโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวเสื้อชูชีพก็ไม่ได้ใส่นะครับ
ถ้าเป็นท่านตกลงไปแล้วโดนใบพัดเรือฟันขนาดนั้นเจ็บไหม

ก็เป็นเหตุที่สำลักน้ำ น้ำเต็มปอดน้ำเต็มกระเพาะจมลงทันทีนะฮะ
แล้วก็ทางบาดแผลขนาดใหญ่เขาก็บอกในคลิปเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่า
เป็นการบังคับขาให้งอเข้างอออกไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองไหวนะครับ
และเป็นความเห็นของแพทย์ด้วยนะครับ
คือคือคือ อย่าลืมว่าพอขาลงไปนะฮะ
ตามที่สันนิษฐานของผู้ผู้รู้นะครับ
ใบพัดดูดเข้าไปเนี่ยฮะก็ต้องดูดลงไป
แล้วก็ฟันได้รับบาดเจ็บนะครับอันนี้นะฮะครับขอบคุณครับ

ที่ถามว่าไม่ค่อยได้ยินมาช้า
ความไม่ชอบมาพากลตั้งแต่แรกเริ่ม เรื่องไม่จริงมาพูดเรื่องไม่จริง

ก็ทุกคนบนเรือเมาหมดอะ เมาหมดนะ
แล้วก็แล้วก็หลังจากเกิดเหตุก็ทุกคนก็โทรปรึกษาผู้รู้ทั้งหลาย
ใน สิบห้า นาทีแรกหลังจากคุณแตงโมตกน้ำนี่ติดต่อไปคน หกสิบหก คนนะครับ
ล้วนแล้วแต่ก็มีคนแนะนำนะครับว่าพวกคุณเมาอย่างนี้
อย่าเพิ่งไปพบตำรวจเดี๋ยวโดนโทษหนักติดคุกหมด
ให้ไปก่อนนัดไปก่อนเลื่อนไปก่อนอย่างนี้ครับ
ก็ทำให้ล่าช้ามาเรื่อยแต่ต้องไปพบคนนั้นคนนี้
ก็ร่วมกัน พูดคำให้การให้เหมือนกัน
อย่างเช่นการดื่มสุราให้มันน้อยก็พูดให้มันเหมือนกัน
ก็เกิดความยุ่งยากมาจนต่อมาภายหลังฝ่ายสืบสวนสอบสวนเราแคะไปเรื่อย
จนทราบข้อได้จริงออกมาออกมาจนแจ้งข้อหาให้ผู้หาต่างออกมา
ตามที่ได้ปรากฏนี้นะครับ

ครับก็เดี๋ยวต้องไปส่งสำนวนแล้วนะครับขอบคุณครับ
ก็ขอขออนุญาตเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
สำหรับวันนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับที่ได้ซักถามในประเด็นที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับ
เนื่องจากการสอบสวนหรือสรุปการสำนวนของคณะสืบสวนสอบสวนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับ

หลังจากนี้เราจะมีการส่งในส่วนของอายการและตามกระบวนการยุติธรรมนะครับ
พี่น้องสื่อมวลชนสามารถที่จะ ติดตามแล้วก็ให้ข้อมูลที่สำคัญในกระบวนการยุติธรรมไปด้วยกันนะครับ
เพื่อทำให้คดีนี้นะครับเป็นที่กระจ่างแล้วก็สังคมยอมรับได้
กับผมในฐานะตัวแทนของตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านอีกครั้งนะครับผมครับขอบคุณครับ